ไปตีกันหน้าโรงเรียนแล้วรอบหนึ่งนะฮะ

จริงก่อนหน้านี้มีเลือดตกยางออกมาแล้วนะครับ
เพราะว่าไปตีกันทะเลาะกันหน้าโรงเรียน
แล้วพอคนเจ็บมาที่โรงพยาบาลครับ

ไล่ต่อยกลุ่มวัยรุ่นคู่อริไม่ยั้งเลย
เพื่อนในกลุ่มต้องมาห้ามแล้วก็แยกตัวออกไปฮะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เอ่ยคนไข้เอ่ยตกใจกันหมด
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะจะเห็นมุมแคบ

แต่ว่าชายเสื้อสีดำผมยาวสะบัด

ก่อนหน้านั้นชกต่อยกันหน้าโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษก

ต่างฝ่ายต่างมารักษาตัวที่โรงพยาบาล

พอเพื่อนตามมากลายเป็นว่ามาเผชิญหน้ากัน
แล้วก็เลยมาชกต่อยกันอีกครับ
ดูวงจรปิดบริเวณลานจอดรถหน่อยก็แล้วกัน
ช่วงที่รถมอเตอร์ไซค์ขี่พากันมาครับ ค่ะ
วัยรุ่นประมาณ ยี่สิบ คนพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ

มอเตอร์ไซค์เก้าคันวนเข้ามาในโรงพยาบาล
แล้วไปจอดหน้าห้องฉุกเฉินก็คือจอดตรงจุดนี้
จอดเสร็จปั๊บเดินไปเจอกันอ้าวซัดกันเลยฮะ
ผู้ชายเสื้อสีดำผมยาวเขาวิ่งเข้าไปหากลุ่มคู่อริเลย
เหมือนแบบเออเจอกันอีกแล้วใช่ไหมเออได้เนี่ยฮะ
แล้วรัวหมัดใส่ไม่ยั้งคนก็พยายามห้าม

เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องปิดประตูห้องฉุกเฉิน
เพื่อป้องกันความเสียหายไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้
กลุ่มชายเสื้อสีดำพอเขาต่อยเสร็จมีเพื่อนมาห้ามเสร็จ
พากันกลับฮะ คนที่ถูกต่อยก็บาดเจ็บเลือดอาบ
หามตัวส่งโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินให้คุณหมอทำแผลทันที
ล่าสุดผอโรงพยาบาลขลุงครับเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยครับ
ให้กับตำรวจสพขลุงจันทบุรี
ตามล่าตัวคนก่อเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่นะฮะ ล่าสุดเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ผู้กำกับการสพขลุงสั่งให้ชุดสืบครับ
ลงพื้นที่ติดตามตัวและเบื้องต้นจับคนก่อเหตุได้แล้วเจ็ดคน
เป็นวัยรุ่นอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีครับ
แล้วสองฝ่ายเป็นคนอำเภอเดียวกัน
นี่ครับนั่งหน้าจอยอยู่ที่โรงพักแบบนี้
คือปมเหตุเห็นว่าสองฝ่ายเนี่ยนัดมาเคลียร์ใจเรื่องผู้หญิงครับ
มิ้วคุณผู้ชมมีปมปัญหาเรื่องผู้หญิงทะเลาะกัน
แล้วพอมาเจอที่โรงพยาบาลเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเพื่อนบาดเจ็บ
ก็เลยมาซัดกันต่อยกที่สองที่โรงพยาบาล
ทั้งหมดเนี่ยฮะ สารภาพรับผิดครับเพราะว่าหลักฐานมันชัดปฏิเสธไม่ได้
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ย้ำนะครับการใช้ความรุนแรงผิดกฎหมาย
แล้วนี่คือในสถานที่ราชการด้วยยิ่งผิดเลยนะฮะ